ใช้วันอาทิตย์เนี่ยทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง

ผมเอาใจคนที่ชอบของอร่อย
กินวันนี้นะครับจะพาไปร้านร้านนี้

แล้วใหญ่เนี่ยนะใหญ่ในบรรยากาศ สุดยอดของบรรยากาศและอาหารเนี่ย อ่า
เขาบอกว่าครบทั้งสี่ภาค เอ้าซึ่งร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไง ค่ะ
ไปติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะเดินทางมาแถวมีนบุรีแถวหนองจอกอะ ร้อนก็ร้อน
แต่ก็มาแหละมาหาของกินนะ

อากาศเย็น
นึกว่าอยู่ยุโรปโอ้โหคุณผู้ชม

ยิ่งใหญ่จริงเพราะว่าเราเนี่ยนะครับ

และที่ใหญ่ไปกว่านั้นก็คือนี่เลยครับ

ผมเนี่ยนะขับรถไปไหนมาไหนเนี่ย

ก็ผมมีตัวช่วยที่ดีไงล่ะครับ

All New Isuzu D-Max Highlander คันนี้นี่แหละครับ
เพราะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมดการขับขี่แบบสปอร์ต
ไม่กระตุกระหว่างเปลี่ยนเกียร์แน่นอนครับ
และไม่ใช่แค่รุ่นนี้นะครับที่มีเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด
All New Isuzu D-Max รุ่นอื่นๆ ก็มีเกียร์อัตโนมัติครบทุกรุ่นแล้วนะครับ
ซึ่งถือว่าตอบสนองความต้องการของผู้ใช้รถได้อย่างครบถ้วนจริง
โอ้โหเดินทางมาถึงแล้วครับร้านแบมบูใหญ่
ร้านอาหารสุดชิลแห่งใหม่ย่านสุวินทวงศ์ร้านแบมบูใหญ่นั้นใหญ่สมชื่อจริงๆครับ
แถมในร้านก็ตกแต่งในทุกมุมที่สามารถถ่ายรูปได้เช็คอินกันได้อีกด้วย
แบบว่าใส่ใจกันทุกรายละเอียด หรือถ้าจะมากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแบบครอบครัว
ผมก็แนะนำเลยนะครับ แบบเนี้ยสมาชิกทุกคนแฮปปี้สุดๆ แน่นอน
ที่สำคัญไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับอาหารวางเรียงรายเต็มโต๊ะแบบนี้นี่ของผมแน่นอน
งั้นนั่งก่อนเลยแต่ที่เห็นอยู่น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ยพอแล้วสวัสดีครับ
บอกเลยว่าร้านก็สวยอาหารก็น่า กินน่าทานแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะถามจริงขอบคุณครับ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยช่วงนี้โควิด สิบเก้า อะเนาะเรื่องของการดูแลความสะอาดยังไง
เราก็ปรุงสุกทุกอย่างเลยครับ ผมแล้วก็คัดสรรแต่ของที่มีคุณภาพสดสะอาดเสมอครับครับ
เราก็จะมีการเว้นระยะโต๊ะคือสลับฟันปลาครับของแต่ละโต๊ะครับ
สบายใจได้ ครับ ลองมาทานที่ร้านกันดูนะครับแบมบูใหญ่ แบมบูก็คือไม้ไผ่อะ
ถามหน่อยมีไอเดียอะไรยังไงถึงได้นำไม้ไผ่มาทำเป็นร้านที่แบบใหญ่โตโอ่อ่าแบบเนี้ย
ท่านผู้ใหญ่ของที่นี่ก็คือคุณสมศักดิ์กิติพลาภรณ์นะครับ อ่าหรือที่เรารู้จักกันคือนางคุณใหญ่ ครับ
ก็คือแกเนี่ยได้ไปเที่ยวทางด้านภาคเหนือ แล้วทีนี้แกได้ไปรับประทานอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านเล็กๆครับผมครับ
ซึ่งตกแต่งด้วยร้านไม้ไผ่นั่งรับประทานอาหารเนี่ยรู้สึกเย็นสบายผ่อนคลาย
แกก็เลยนำไม้ไผ่มาสร้างที่นี่ครับผม เป็นไอเดียในการสร้างครับ อ๋อแบบนี้นี่เอง
เมนูแรกอะไรดีเอ่ย เป็น signature ของทางร้านเหรอครับ
นี่ก็คือ อ่าสลัด Morning Farm ครับผมเป็นผักสลัดที่ปลูกเองทางฟาร์มของเราครับผม
จะตัดทุกตอนเช้าของทุกๆวันครับจะทำให้ผักของเรานี่มีความกรอบหวานอร่อย

บอกว่ามีทีเด็ดอยู่ข้างล่าง อ๋อมันคือมะพร้าวคั่วคุณผู้ชมครับ ข้างล่างครับ
แล้วมันหอมจริงนะพอเราตักขึ้นมาเนี่ยน่ากินน่าทานมากๆราดน้ำยำลงไปด้วยนะ
ผักมันหวาน รสชาติที่มันโดดเด่นนำๆจริงๆก็คือความเปรี้ยว ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกดีจริงๆคือกลิ่นหอมของมะพร้าวคั่ว ถือว่าเป็น ใช่ครับ
เมนูที่ลงตัวอร่อยดีครับเมนูต่อไป ปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงน้ำปลาครับผม ครับผม
คือมันก็มีทุกร้านแต่ของเราต้องพิเศษยังไงครับ
เวลาการทอดนะครับเราจะทอดให้ไม่อมน้ำมัน
ส่วนตัวเนื้อปลาเราสังเกตได้ว่าจะเป็นสีเหลืองอร่าม นะครับผม อืมเออ อ่า
แล้วก็จะมีตัวน้ำยำทานคู่กันก็คือเป็นน้ำยำมะม่วงครับ
เป็นน้ำยำมะม่วงตัวนี้ สูตรทางเด็ดจากทางร้านของเราครับ
เขาแยกมาให้ เพื่อให้ตัวปลาเนี่ยมันกรอบอยู่ตลอด เวลา โอ้ ครับ กรอบ สด
นี่มันซุยๆเลยกดลงมันซุยๆเลย
อร่อยมันกรอบครับเนี่ยตัวซอสน้ำปลาเนี่ยดีมากๆเลย

ก็จะมีอ่าตัวนี้ครับเป็นลาบหมูทอดครับผม

จริงเมนูนี้จะเป็นเมนูไว้ทานเล่นครับผม
ซึ่งวันนี้นุ้ยจะใช้ตัวส่วนหมูที่ไม่ติดมันนะครับในการผสมครับผม
แล้วก็มาคั่วกับเครื่องเทศของทางสูตรของทางร้านเราครับ

ที่พอดีคำผมว่ามันเหมาะนะ

เครื่องเทศของเขาอะนะมันหอมอร่อย

ครับตัวนี้ก็จะเป็นยำตะไคร้กุ้งสดครับผม

ครับผม
รสชาติมันจะแตกต่างจากยำอื่นนะ

คือมันมีความหอมของตะไคร้

ผมว่าจะเป็นรสชาติที่เข้มข้นมากกว่า

เราคัดกุ้งที่สดแล้วก็ วิธีการแกะกุ้งอะไรนี้ ด้วยครับอืม ครับ

เมนูต่อไปผมตั้งใจปิดท้ายจริงๆเพราะผมไม่เคยทาน

ต้มขาทะเลใส่อะไรลงไปบ้างที่เป็นทะเลเนี่ย

ปลาหมึกมาแบบนี้ ขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนนะ

มันหอมหวานอะแล้วมันมีความเปรี้ยวอร่อยสุดยอด
น้ำซุปนี่สุดเลยฮะอ้าวยังไม่หมด

อร่อยถูกใจทุกเมนูแต่คำถามเกิดราคามันยังไง
สลัดมอร์นิ่งฟาร์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม

ครับอ่าจานนี้นะครับสี่ร้อยบาทครับผม

ลาบหมูทอดนะครับร้อยเก้าสิบบาทครับผม ร้อยเก้าสิบ

ยำตะไคร้กุ้งสดนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทครับผม
แล้วเมนูที่ผมชอบมากเป็นหม้อ ไฟเลยอ่าเมนู นะครับ
เป็นหม้อไฟนะครับ อันนี้ก็ราคา สามร้อยห้าสิบ ครับผม
ราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ไม่ได้แพงจริงๆอันนี้อยากจะให้ลองมาทานกันดูนะครับ

ร้านแบบบูใหญ่เดินทางมากันง่ายเลยนะครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงซอย
ตรงมาตามถนนสุวินทวงศ์มุ่งหน้าไปทางฉะเชิงเซา
พอถึงแยกหลวงแพ่งให้กลับรถขับตรงมาอีกนิด
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือสังเกตไม่ยากครับ
จะเห็นอาคารไม้ไผ่ตั้งเด่นมาแต่ไกลเลย
ตลอดกินมาทั้งทีแน่นอนต้องมอบ
ให้กับทางร้านไว้เป็นที่ระลึกนะครับ

สัปดาห์นี้ตลอดกินยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แน่นอนสัปดาห์หน้าต้องใหญ่กว่าเดิม
ผมนะจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
แต่จะไปร้านไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ตลอดกินของเราเนี่ยมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องขอบอกเลยว่าร้านแบมบูใหญ่อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ด มากเด็ดมากอืมเด็ดขนาดกินคนเดียว